สวัสดีครับ

เบียดกระแสเรื่องของอุทยานราชภักษ์ให้ซาซาลงไป
และเตรียมลอบสังหารบุคคลสำคัญของประเทศนะครับพี่ลิขิต
แล้วก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรเหมือนกันนะครับกับประเด็นนี้ครับ
ผู้นำเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่

แต่ว่ามันก็กระแสมันก็เป็นสองกระแส ครับ
กระแสหนึ่งก็ทางตำรวจแล้วก็ โดยเฉพาะพลเอก ประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย
ยืนยันข้อมูลหลักฐานชัดเจนว่าจะมาป่วนในกรุงเทพ
แล้วก็ถึงขั้นที่จะสังหารผู้นำสองคน
นั่นก็คงหมายถึง พลเอกประยุทธ์แล้วก็พลเอกประวิตรสองคนเนี่ย
ซึ่งซึ่งถ้าโดย ในภาวะการการเมืองเนี่ย มันถือว่าเป็นเรื่องที่รุนแรง
ครับ นะหมายถึงว่ารอบสังหารผู้นำเลย
แต่มันก็มีกระแส โดยเฉพาะฝ่ายที่ตรงข้ามกับรัฐบาล
ก็บอกว่าอันนี้มันมาป่วนกบข่าว
อ่าป่วนหมายถึงว่าต่างคนต่างป่วนนะ
เพื่อกบข่าวเรื่องราชภักษ์
มันเลยทำให้น้ำหนักข่าวเนี่ย มันไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ฮะ นะ อืม
กลายเป็นเรื่องว่า หยิบประเด็นการเมืองเพื่อมา ต่อสู้กันแค่นั้นเอง
แต่ว่าโดยโดยข้อเท็จจริงอะไรเนี่ยมันก็ต้องรอ ตำรวจที่จะต้องขี้คลายคดี
แล้วก็รวมทั้งการที่โยงมาที่กลุ่ม ขอนแก่นโมเดลก็มาถึงพวกเสื้อแดง

มันถ้าดูถึงที่สุดแล้วเนี่ย มันก็เป็นเกมต่อสู้ทางการเมือง
มากกว่าที่จะ เป็นไปได้ในในในในข้อการตั้งข้อกล่าวหาต่าง ๆ เนี่ย
ฉะนั้นเราก็ต้องดูกันต่อไปว่า มันเพราะอะไรแล้วก็ มันจะเป็นไงต่อไป
ในฐานะประชาชนคนกลางคงจะค่อนข้างสับสน
ไม่รู้ว่าเราจะเชื่อฝ่ายไหนดี
ตรงนี้นี่ควรจะทำตัวยังไงดีคะ?

บ้านเมืองมันก็มีคือมีแปรนะฮะ
จะเชื่อหรือไม่เชื่อขนาดไหน
เมื่อมันออกมาสองกระแสฝ่ายที่หาว่าสร้างสถานการณ์
หรือปล่อยข่าวกลบข่าวอะไรเนี่ยนะครับ
แต่ผมให้น้ำหนักไปที่หมายจับ นะฮะ
เพราะว่าถ้าเราไม่เน้นที่หมายจับ
เราก็ไม่รู้จะมีอะไรเป็นบรรทัดฐาน
อย่าลืมว่าหมายจับนั้นออกโดยสารนะฮะ

และทางตำรวจก็มั่นอกมั่นใจในข้อมูล
ในใน พฤติกรรมอะไรต่างๆเนี่ยฮะ
ผมว่าเราติดตามดูกันต่อไปดีกว่า
แต่ในเชิงของของ ธรรมชาติ ธรรมชาตินะฮะ ของคนเราเนี่ย
เมื่อถูกกดมากๆนะครับ

ทางหาช่องขณะนี้อย่าลืมว่าปีครึ่งแล้ว
ไม่สามารถชุมนุม ไม่สามารถที่จะรวมตัว
มีกิจกรรมรายได้ ในกิจกรรมก็
อย่างที่รู้กันอยู่มันก็มี แผนอะไรแฝงการต่อสู้
ทางการเมืองอะไรกันมายาวนานนะฮะ
แต่นี้เมื่อไปปิดช่องตรงนั้นเนี่ยจะปิดช่องที่จะขึ้นที่จะแสดงออก
เป็นม็อบปิดถนนปั่นป่วนอะไรอย่างนี้
การต่อสู้มันไม่ได้หายไปไหนนี่ทางยุทธศาสตร์และยุทธ
ยุทธศาสตร์ของเขามันไม่ได้หายไปไหน
แต่ว่ายุทธวิธีมันก็ต้องเปลี่ยนไปตามสภาพตามสถานการณ์
ก็บนดินไม่ได้ก็ลงใต้ดิน
ผมว่า มันเป็น ปรากฏธรรมดาครับเป็นปรากฏการณ์ธรรมดาของของบ้านเรามาเป็นระยะเวลานานพอแล้วล่ะ
ท่านจะไปท่านจะมาลงพื้นที่อะไร ใครจะฆ่าไงก็ไม่กลัวท่านจะทำงาน
แล้วก็ท่านพูดออกมาว่า ในกรณีตอบคำถาม
ของการเปลี่ยนผู้ว่าการเคหะแห่งชาติเนี่ย

ถ้าไม่มีประสิทธิภาพก็ต้องเปลี่ยน

เราก็เปลี่ยนเอาประสิทธิภาพขึ้นมา
ผมคิดว่าการเดินหน้าของผู้นำ

เอา ประสิทธิภาพของการนำนโยบายไปปฏิบัติเนี่ย

มันย่อมมีคู่ขนานไปอยู่ตลอดเวลาครับ

เพราะว่าถ้าเอาประสิทธิภาพขึ้นมาแล้วเนี่ย

จะทำให้ปัญหาทุกอย่างมันถูกมองลดน้อยลงไป
นี่มันก็เป็นเหมือนกับสูตรสำเร็จเนี่ยนะครับ

ถ้าคุณสามารถบริหารงานราชการเนี่ย
ทำให้ประชาชน เรียกว่าอะไรมีรายได้ดีขึ้น
ทุกอย่างไปด้วยความราบลื่นอะไรเนี่ยนะครับ
ปัญหาการเมืองปัญหาความขัดแย้ง

เมื่อคนเรา ตัวเองเริ่มมีความสุข

อันนี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ทุกรัฐบาล
ทุกคนใครมาเป็นรัฐบาลเนี่ยก็ต้องมุ่งเป้าอันนี้เนี่ยนะครับ
รัฐบาลนี้เองก็ไม่ได้ผิดแผกแตกต่างจากรัฐบาลอื่นนะครับ
ก็มุ่งเป้าที่จะแก้ไขปัญหาของประเทศเนี่ย
ให้ประชาชนเนี่ยมีรายได้ดีขึ้นอะไรเนี่ยนะครับ
เพียงแต่ว่า ในการเคลื่อนไหวของรัฐบาล
การดำเนินตามนโยบายของรัฐบาลเนี่ย

มันก็ยังไม่ได้มีการ ลดทอนลงไป
การถูกกดถูกบีบ

คนเรามันก็ต้องมีการแสดงออกก็
อาจจะลงใต้ดินบ้างโผล่ขึ้นมา

สำหรับรัฐบาลนี้นะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ก็มีออกไม้จับ ถึงว่าการออกไม้จับมันจะมี เรียกว่าอะไร ขลุกขลักบ้างนะฮะ
จะออกวันนั้นเดี๋ยวต้องมาออกวันนี้อะไรเงี้ย นะฮะ อันนี้นี่มันก็เป็นเรื่องที่ว่าก็ต้องว่ากันไปนะ อืม ค่ะ อือ
แต่ปัญหาสำคัญเนี่ยของรัฐบาลเนี่ยก็คือ ต้องเดินหน้าแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจด้านธุรกิจด้าน ค่าครองชีพของประชาชนเนี่ย
ถ้าสามารถทำสำเร็จได้รัฐบาล จะออกมาในรูปแบบไหนประชาชนก็คงจะชื่นชม
ถ้าหากว่ารัฐบาลบอกว่าเอาเป้าหมายคือการปรองดองเป็นที่ตั้งปูทางเตรียมไปสู่การเลือกตั้ง แต่ว่าทุกวันนี้ยัง เห็นกระแส ข่าวต่างๆ ยัง ไม่ได้
ความขัดแย้งยังมีอยู่กลุ่มการเคลื่อนไหวทางการเมืองยังคงเกิดขึ้นอยู่เนืองๆทั้งบนดินใต้ดินปรองดองคงเกิดขึ้นยากสิครับพี่ธงชัย
การปรองดองนี่นะครับ มันจะมีได้มันจะต้องมีความยินยอมพร้อมใจด้วยกัน ทั้งสองฝ่าย
ไม่ใช่ปรองดองข้างเดียว หรือบังคับให้ปรองดองนะครับ
การที่จะเกิดขึ้นอะไรก็ตามต่อไปข้างหน้านี้
มันมีหลาย ๆ ฝ่ายที่มองเหมือนกับว่าดูรอดูท่าทีว่าจะเอายังไงกันแน่ นะครับอืม
เหมือนกับที่มีรถแบบออกมาแล้วว่า อีกปีเศษๆปีหกสิบกลางกลางปีก็จะมีการเลือกตั้ง
ทำให้ตอนนี้มันมีปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่มันเป็นปัญหาหนักอกของผู้บริหารราชการแผ่นดิน
คือโดยตั้งแต่นายกลงมาเนี่ยก็คือ มีข้าราชการบางกลุ่มทำตัวแบบเกียร์ว่าง นะครับ ค่ะ
สั่งอะไรไปก็ทำบ้างไม่ทำบ้างมีอ้างข้อติดขัดอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ
กลัว ว่าจะผิดบ้างอะไรบ้าง ก็ต้องมองให้ลึกซึ้งกันนะครับว่า
จริงๆแล้วข้าราชการเนี่ย เป็นกลไกของรัฐในการที่จะนำนโยบายออกไปปฏิบัติ
ข้าราชการเนี่ยเป็นข้าของแผ่นดินนะครับเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ไม่ใช่ค่ายการของใคร ไม่ใช่ค่ายการของฝ่ายการเมืองไหนนะครับ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าใครแต่งตั้งมาแล้วต้องรับใช้คนนั้น
จริงแล้วเป็นงานที่ต้องรับใช้แผ่นดิน
เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วข้าราชการก็คงจะต้องตระหนักว่า
ต้องพร้อมอุทิศตัวที่จะทำงาน ให้ราษฎร ทำงานให้แผ่นดินเพื่อให้ประเทศเราเนี่ยเดินหน้าไป นะครับ
ถ้าหากว่าไม่ทำอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็จะสะดุดติดขัดไปหมด
อย่างที่เกิดปรากฏให้เห็นอยู่เนี่ย
ซึ่งผู้บริหารราชการแผ่นดินที่มาโดย มีรัฐาธิปัตย์อยู่ในมือเนี่ย
ก็ต้องใช้กลไกพวกนี้นะครับ
สมมติว่าข้าราชการฝ่ายไหน ผู้บริหารหน่วยงานไหนที่หากว่ามีข้ออ้างติดขัดกลัวนั่นกลัวนี่
ก็ควรจะต้องหยุดการทำหน้าที่แล้วหาคนที่ในหน่วยงานเช่นมือรองทั้งหลายเนี่ยคนไหนมีความพร้อมที่จะทำงานเพื่อชาติเพื่อบ้านเมือง
เพื่อให้นโยบายทั้งหลายรุดหน้าไปได้ก็เอามาทำ
ฉะนั้นไม่ต้องมาบ่นหรอกครับว่าข้าราชการไม่ร่วมมือ
มีคุณมีศักดิ์และสิทธิ์และที่จะทำดำเนินการได้เนี่ยก็ใช้ความกล้าหาญในการทำไปผมเชื่อว่า หลายๆคน
กำลังจะบอกให้รัฐบาลเด็ดขาดมากกว่านี้
ทีนี้ในทางกลับกันเราไม่มองว่ารัฐมนตรีอาจจะไม่มีประสิทธิภาพมากกว่าข้าราชการเหรอคะ
จริงแล้วเนี่ย มันช้าไง คือแบบไอ้ ต่อมความรู้สึกมันช้า ค่ะ ครับ

รัฐบาลเนี่ย ดูตั้งแต่ ไอ้ปัญหาเศรษฐกิจที่ผ่านมาเนี่ย
กว่าจะเปลี่ยนได้เนี่ยโอ้โหเราเสีย
เสียโอกาสเสียจังหวะไปมากเลย

ทุกอย่างมันก็ มันจะขึ้นขึ้นเรื่อยๆนะ ค่ะ
ตอนนั้นมัน มันทรงตัวแล้วมันก็ลง

แล้วก็จากเห็นในทีมเศรษฐกิจชุดนี้ปฏิบัติงาน
รู้สึกว่าเขา กล้าแล้วก็เร็ว
แล้วก็ไปสู่เป้าหมายที่มัน มันทำให้ ไอ้ภาวะมันดีขึ้น
อย่างไปญี่ปุ่นคราวนี้โอ้แบบ

แล้วอย่าง รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ ไปอิหร่าน ครับ

แล้วก็หาช่องทางที่จะแก้ไขปัญหาที่ถูกทาง
ฉะนั้นเนี่ยมันก็เปรียบเหมือนข้าราชการเนี่ย

ฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาคิดมันมาก่อนเนี่ย

ด้วยระยะเวลาเงื่อนไขที่มันสั้นด้วย

ไปเพื่องานมันจะดีที่สุด
แล้วก็ทำให้สถานการณ์การเมืองมันนิ่ง

การพูด เดี๋ยวคนอื่นๆก็กลัว
แต่ว่าถ้าตั้งใจนะแล้วก็มั่นใจ
แล้วก็ ทำด้วยความโปร่งใสเนี่ย

แต่กรณีผม มองว่า

มันไม่ใช่จะไปเร่ง ผู้ปฏิบัตินโยบายอย่างเดียว

ก็จำเป็นที่จะต้องมีอะไรที่ให้เขาเชื่อถือศรัทธา
หรือว่าเขามีความมั่นใจว่า
เขาทำแล้วเนี่ยนะมันได้รับการประเมินอย่างเป็นธรรม
หรือว่าในระดับผู้กำหนดนโยบายด้วยกัน
มันก็ต้องไปดูว่ามีประสิทธิภาพพอหรือเปล่า
ไม่ใช่จะเอาแต่ผู้ ปฏิบัตินโยบายอย่างเดียว
โปรดติดตามตอนต่อไป